ต้องบอกนะคะว่าองครักษ์พิทักษ์แม่อ้ำมาเองเลยจ้า
ไม่ต้องให้ถึงมือแม่นะคะเพราะว่าป่วนดีนักใช่ไหมคะ
เกณฑ์คีย์บอร์ดจัดการเองเลยค่ะ
ถึงขั้นขึ้นโรงพักกันเลยทีเดียวล่ะคุณผู้ชม

มาจากเพจนะคะ Official ของคุณอ้ำพัชราภาเนี่ยแหละค่ะนะคะ
ซึ่งก็ได้โพสต์ภาพไฮโซโพกหล่อแบบนี้ปกติเลย
คือแกก็เอาหน้ากากไปบริจาคช่วยเหลือคนนี่แหละค่ะ
ขนาดแม่อ้ำยังเข้ามาแซวเลยนะคะบอกว่าหล่อเลยค่ะ
แต่ปรากฏว่าอะไรรู้ไหมคะคุณผู้ชม
มีเกลียนคีย์บอร์ดนะคะมาตามคอมเมนต์ด่าไฮโซโพกค่ะ
แฟนคลับเริ่มทนไม่ไหวค่ะ
ถึงขนาดที่พี่อ้ำต้องมาคอมเมนต์บอกให้แอดมินบล็อก
หรือว่าแคปข้อความเก็บไว้เป็นหลักฐาน
เพราะตอนที่พี่อ้ำมองไม่เห็นข้อความของเกลียนคีย์บอร์ดรายนี้แล้วนะคะ

บวชหนักขนาดนี้นะคะคนรักแม่อ้ำไม่ทนนะคะ
ไม่ปล่อยให้ถูกคุกคามอยู่ฝ่ายเดียวค่ะ
หอบเอาหลักฐานแล้วก็ข้อความทั้งหมดไปแจ้งความเลยค่ะ

คือแบบด่าเหมือนแบบจิตเสื่อมจิตเสีย

ซึ่งในเฟซบุ๊คแฟนเพจของพี่อ้ำนะคะ
ก็ได้นำเรื่องนี้มาโพสต์แล้วก็เล่าเพิ่มเติมด้วยนะคะว่า
เรียนคีย์บอร์ดรายนี้ค่ะมีพฤติกรรมข้างรัก

คือทำตัวเหมือนเป็นแฟนคลับก่อนตอนแรก

คุณไฮโซโพกว่าแล้วว่าอีกนะคะ

ยิ่งเห็นรูปคู่พี่อ้ำกับพี่พกเนี่ยอยู่ด้วยกัน

คิดว่าพี่อ้ำเนี่ยเป็นภรรยาของตัวเอง
แล้วที่หนักยิ่งกว่าคือเคยบุกไปถึงไปหาพี่อ้ำถึงหน้าบ้านเลย

ซึ่งนับจากนี้นะคะแฟนคลับก็จะรอติดตามว่า
ตำรวจจะตามเกลียนคีย์บอร์ดรายนี้เจอหรือไม่นะคะ

เป็นการบอกไว้ก่อนนะว่าวันหลังอย่าทำแบบนี้อีก
แล้วการที่คุณไปตามถึงหน้าบ้านดาราเนี่ยมันไม่ถูกต้องนะคะ
ต่อให้ไม่ใช่ดาราเนี่ยไปทำแบบนี้ก็ไม่ถูกต้อง
จริงนะคะก็ระวังไว้ด้วยนะคะใครที่คิดแบบนี้นะ
ใช่ค่ะยูเซอร์ต่างสมัยนี้เขาตามตัวกันได้
คุณผู้ชมไม่ใช่ด่าใครแล้วนอนกระดิกเท้าอยู่บ้าน